ส่วนที่นี่ค่ะที่จังหวัดแพร่มีผู้ชายคนนึงก็เข้าไปหาของป่ากับเพื่อน
แล้วก็พลัดหลงกับเพื่อนหายไปเจ็ดวันเขาออกตามหากัน
สุดท้ายเจอตัวนะคะเจ้าตัวบอกว่าตอนติดอยู่ในป่านะได้ยินเสียงคนเรียก
ครับ ก็ตะโกนตอบกลับไป เงียบ แล้วเสียงก็เงียบไปเลย อ่า
เขาก็เลยเชื่อว่าพอเข้าไปในป่าแบบนี้บางทีเจ้าป่าเจ้าเขาผีบังตาหรือเปล่าหาทางออกไม่ได้อะค่ะ
ค้นหานายนิวัฒน์นันทขัดอายุสามสิบแปดปีหายไปตั้งแต่ยี่สิบสามเมษายนนะคะ
นายนิวัฒน์เข้าไปหาของป่ากับนายสุวิทย์สุเตนจันทร์อายุสามสิบห้าปี
ที่บริเวณป่าห้วยจำฝ่ายและดอยแม่มอกนะคะ
เขตติดต่อระหว่างอำเภอวังชิ้นกับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดแพร่ค่ะ
ค้นหากันอยู่นานมาก พยายามตะโกนเรียกชื่อนิวัฒน์นิวัฒน์เป็นระยะแบบนี้ค่ะ
จนสุดท้าย ได้ยินเสียงนายนิวัฒน์ตอบกลับแล้วก็วิ่งออกมาจากป่า ครับ
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ นายนิวัฒน์เนี่ยนะ ดูเหมือนคนปกติมาก
ดูไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่อะไรเจ็ดวันนะคุณผู้ชม
นายนิวัฒน์บอกว่าเจ็ดวันที่หลงอยู่ในป่านะคะกินผลไม้
แล้วก็กินยอดกล้วยที่อยู่ในป่าประทังชีวิตนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปช่วยออกมาได้
เสบียงที่อยู่ในป่านี่ใช่ ใช่ คือคือไม่ใช่แบบโอ้โหอิดโรยหิวไม่มีอะไรกินเขาก็มีผลไม้มีอะไรกิน

ไปหาของป่ากับเพื่อนนะครับก็เพื่อนที่ไปด้วยกันลงมาหาน้ำดื่มแล้วก็
ขึ้นไป ตะโกนเรียก ได้ยินเสียง ตะโกนตอบ แต่มันเงียบไปเลยอะเหมือน ครับ
เพื่อนไม่ได้ยิน ทั้งทั้งที่ตัวเองตะโกนตอบค่ะเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะ ครับ
ผีบังตาหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆพลัดหลงกับเพื่อนไปเรื่อยๆก็หายเข้าไปในป่า
ลึกขึ้นลึกขึ้นเนี่ยค่ะวันนี้นายนิวัฒน์บอกว่าเห็นคนเดินเข้าไปในป่า
ตะโกนเรียกชื่อนิวัฒน์ พอตอบกลับไป เงียบอีก ไม่มีใครไม่มีใครได้ยินไม่มี
ใครตอบกลับมาก็เลยค่อยเดินออกมาเรื่อยเดินมาเรื่อย จนสุดท้ายก็มาเจอ
เจ้าหน้าที่ที่ตะโกนเรียกชื่อตัวเองตัวเองตะโกนตอบกลับไปแล้ววิ่งออกมา แล้วก็เจอความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ ครับ
คือพี่ติ๊กจะถามว่าตอนตอนที่เข้าไปป่าเนี่ยคิดฝันหรือนึกอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีใคร
เหมือนกับเราเหมือนกับเราฝันไปไหมคะหรือว่ายังไงคะ นะ
นึกยังไงเข้าไปป่าแล้วเราเราเราเราหลงเราเหมือนกับผีโดนผีอำหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ เหรอ มึนหมด ไม่รู้มัน มึน
ไม่รู้เลยโทรศัพท์ไม่มีเหรอคะ
มีครับแบตหมดครับ แบตหมดติดต่อใครไม่ได้ ไม่ได้อ๋อ
มือถือก็แบตหมดด้วยติดต่อใครไม่ได้ด้วยค่ะ
พ่อก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้จะแจ้งความนะคิดว่าลูกเข้าไปสักพักก็คงจะกลับออกมาได้เอง
ถึงขั้นไปถามหมอดูไปให้ร่างทรงเข้าทรงทุกคนบอกว่ามีชีวิตอยู่ปลอดภัยดี
แต่ก็พอผ่านไปห้าวันพ่อแม่เริ่มใจไม่ดีไงก็เลยต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ออกค้นหาสุดท้ายเจอผ่านไปเจ็ดวันนะคะ
เป็นผมแจ้งในวันแรกแล้ว ใจแข็งมาก แต่เขายังแบบ เนอะคิดว่าเออเดี๋ยวก็ออกมาอะไรแบบ
ก็คงเข้าป่าบ่อยไง อ๋อค่ะ